ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้นะคะมาตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเตือน
เรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศแปรปรวนในหลายพื้นที่ในไทย
จะมีฝนฟ้าขนองรวมถึงพายุลูกเห็บตกนะคะ
ทีนี้ไปดูผลของพายุลูกเห็บค่ะ
นี่โดนลูกเห็บตกลงมาจนเสียหายเป็นสิบล้านเลยนะคะ

พายุลูกเห็บก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชนค่ะ
สำนักงานป้องกันภัยจังหวัดเชียงราย
ก็มีการรับรายงานนะคะว่ามีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
บจากพายุฝนลูกเห็บตกถล่ม

ที่เชียงรายไปดูที่อำเภอเมืองกันก่อนเลยนะคะ

ก็คือตำบลสันทรายตำบลห้วยศักดิ์
ตำบลท่าสายแล้วก็ตำบลเวียง
บ้านเรือนได้รับความเสียหายหลังคาก็แตก
ลิวหายไปกับพายุเป็นร้อยหลังคาเรือนค่ะ
ต้นไม้ล้มทับเสาไฟฟ้าแรงสูงโค้นล้ม
ก็ทำให้ไฟฟ้าดับเป็นบางช่วง
ต้นก็ไปล้มทับรถกระบะเสียหาย
กิ่งไม้หักป้ายโฆษณากันศาสตร์
โดนหมดเลยค่ะพายุมันพัดล้ม

ส่วนที่อำเภอเวียงชัยก็ได้รับผลกระทบสองตำบล
คือตำบลดอนศิลาตำบลสิริเวียงชัย
บ้านเรือนเสียหายหนักกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือน
แล้วก็พื้นที่การเกษตรเสียหายห้าไร่

ตำบลไม้ยาอำเภอพญาเมงราย

บ้านเรือนหลังคาสังกษีรวมถึงกระเบื้องก็ปลิวแตกนะคะ
บางหลังเนี่ยหลังคาไปหมดเลยค่ะ
เสียหายเป็นร้อยหลังคาเรือน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละพื้นที่
ก็ต้องเร่งเข้าให้การช่วยเหลือแล้วก็ซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมาอีกนะคุณ
แล้วหลังคามันได้รับความเสียหายแบบนี้แล้ว
ทรัพย์สินในบ้านก็อาจจะโดนซ้ำได้รับความเสียหายเป็นรอบสองนะคะ
พออากาศร้อนแบบนี้แล้วมีฝนตกมีลมแรงเนี่ย
ด้วยมวลอากาศแรงที่มันอยู่ในก้อนเมฆเนี่ย
มันจะจับตัวกันเกาะตัวกันทำให้หยดน้ำฝนกลายเป็นก้อน
ก้อนเล็กก้อนใหญ่บางทีก้อนเท่าลูกเทนนิสก็มี
แล้วพอมีลมแรงตรงจุดไหนมันก็ตกลงมาแบบนี้
ค่ะ แล้วก็เราตรวจสอบกันสองจังหวัด
ก็คืออย่างที่เมื่อสักครู่รายงานไปเชียงราย
ดูอีกหนึ่งจังหวัดก็คือที่พยาวนะคะ
ผลผลิตแคนตาลูปของเกษตรกรพื้นที่หมู่สามตำบลศรีถ้อย
อำเภอแม่ใจ เจ็ดสิบ กว่ารายเกษตรกรที่เขาปลูกตรงนี้เนี่ย
คุณดูสภาพสิคือมันเป็นรูแบบนี้
ได้รับผลกระทบจากพายุลูกเห็บที่มันพัดถล่มนี่แหละค่ะ

แล้วพอผิวมันไม่สวยแบบนี้มันก็ไปขายไม่ได้
บางผลก็แตก นอกจากนั้นเนี่ยบริเวณลำต้นใบก็ได้รับความเสียหายค่ะ
กิ่งและใบของแคนตาลูปมีรอยฉีกขาดแบบที่ชี้ให้เห็น
ลำต้นขาดก็เยอะส่งผลกระทบต่อปริมาณผลผลิตที่จะได้รับ
ตรงนี้เขาปลูกไปประมาณสักสามร้อยกว่าไร่
เพราะว่ารายได้จากแคนตาลูปแต่ละปีเป็นสิบล้านนะ

พอมาเจอพายุลูกเห็บแบบนี้นี่ก็ได้รับความเสียหายนะคะ